ทีนี้ค่ะในส่วนของห้าง Terminal Twenty One ที่โคราชเนี่ยนะคะ
เขาก็มีการทำบุญเขาก็มีการบิ๊กคลินนิ่งเดี๋ยวเขาจะเปิดนะคะ
เปิดให้ไปใช้บริการกันได้อย่างเต็มรูปแบบพรุ่งนี้
พรุ่งนี้แล้วเราให้ไปดูภาพบรรยากาศเนี่ยค่ะ

ชาวจังหวัดนครราชศรีมาแต่งตัวเป็นชุดจิตอาสาพระราชทานค่ะ
ช่วยกัน Big Cleaning นะคะที่ห้างสรรพสินค้า Terminal ทเวนตี้วัน
ก็เป็นสถานที่เกิดเหตุกราดยิงก็ทำความสะอาดปรับปรุงสภาพแวดล้อมนะคะ
ก็ทุกคนก่อนที่จะมาทำความสะอาดกันเนี่ยค่ะ
ก็ยืนสงบนิ่งไว้อาลัยให้กับความสูญเสียที่เกิดภายในห้าง Terminal ทเวนตี้วัน ก่อน
ซึ่งมีพลเอกศิวะ พมรรัฐผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการใหญ่
โครงการจิตอาสาพระราชทานเป็นประธานเปิดกิจกรรม ครับ
โดยจิตอาสาพระราชทานมาจากโอ้โหทุกพื้นที่ในโคราชนะคะ
อืมส่วนใหญ่ก็มาชำระล้างถนนหนทางกวาดถนนเก็บขยะ
กองทัพภาคที่สองจัดโรงครัวพระราชทานจัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับจิตอาสา
มีจิตอาสาชาวโคราชนำน้ำดื่มขนมอาหารมาแจกให้กับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรม
ผู้จัดการทั่วไปของห้าง Terminal ทเวนตี้วันโค
ราชบอกว่าทางห้างเตรียมความพร้อมเปิดให้บริการพรุ่งนี้แล้วนะคะ
ได้มีการส่งมอบตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียด
จะเปิดให้บริการทุกชั้นเว้นชั้น แอล จี เว้นชั้นใต้ดิน

จิตอาสาพระราชทานได้ทำความสะอาด
ที่วัดป่าสัทธารวมด้วยนะคะ
ที่บ้านพักในค่ายทหารที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
ชาวโคราชมีความเข้มแข็ง
ส่วนยอดเงินบริจาคตอนนี้นะคะ
ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาตลาดเซฟวัน
ชื่อบัญชีผู้ประสบเหตุ Terminal ทเวนตี้วัน โดยจังหวัดนครราชศรีมา
ตอนนี้กว่าห้าสิบสามล้านบาทแล้วค่ะ

ท่านผู้ว่าบอกว่าอยากจะได้สักห้าสิบล้าน

ตอนนี้ห้าสิบสามล้านแล้วถูกต้องนะคะ ส่วนการทำสำนวนสอบสวนคดี
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามบอกว่า
ที่เกิดเหตุมีสามจุดนะคะ
บ้านพักในค่ายทหาร วัดป่าสัทธารวม ห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วัน
พนักงานสอบสวนจะรวมสำนวนเป็นคดีเดียว
ใช้ห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันที่ชั้นสี่เป็นศูนย์ในการสอบปากคำพยาน

พนักงานสอบสวนเตรียมความพร้อมเอาไว้แล้วนะคะ
จะมีพนักงานสอบสวนอย่างน้อยยี่สิบนายเลยนะคะ
ส่วนการรวบรวมหลักฐานเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานอยู่ระหว่างการรวบรวมปลอกกระสุนปืน

นำมาเทียบเคียงกับอาวุธที่คนร้ายใช้
ว่าตรงกับจำนวนอาวุธที่เอาออกมาจากคลังหรือเปล่า
คาดว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อย เจ็ดถึงสิบ วัน
เพราะว่าพื้นที่เกิดเหตุมีหลายจุด

ก็เก็บพยานจุดต่างเป็นพยานหลักฐานที่เป็นพยานวัตถุนะคะ
ซ้ำเพิ่มเติมแล้วก็ไปตรวจเทียบเคียง
สิ่งต่างที่คนร้ายทิ้งเอาไว้จะไล่ไปเลยนะคะ
ละจุดทุกชั้นก่อนจะมีการส่งมอบพื้นที่
ให้กับเจ้าของห้างเพื่อเปิดห้างอย่างเป็นทางการ